คุณผู้ชมขาบอกเลยว่าไม่รู้ปีนี้เป็นปีชงของรัศมีแขหรือเปล่านะคะ
หลังจากที่มีข่าวว่าเธอนั้นโดนทำร้ายร่างกาย
แล้วท้ายที่สุดยังมีหมายสารส่งมาถึงหน้าบ้านอีกด้วยนะจ๊ะ
เออยังไงกันดีสำหรับปีนี้ของเธอนะคะ
แต่ก็ไม่ได้ทำให้เธอกังวลใจใดค่ะ
พี่แขให้เหตุผลว่าเขาไม่ค่อยเข้าใจภาษาไทยเท่าไหร่
โดยเฉพาะภาษาทางกฎหมายภาษาราชการอย่างนี้
ก็เลยให้สิทธิ์ทนายดูแลเรื่องนี้เต็มที่
และหลังจากได้ปรึกษากับคุณพี่ทนายเนี่ยก็ยิ่งทำให้ไม่ต้องคิดมากค่ะ
ว่ามันก็เป็นเรื่องฟ้องร้องทั่วไปนี่แหละ
ส่วนที่เจ้าตัวไปถ่ายรูปตรงจุดเกิดเหตุนะคะ
คู่กรณีเขาประสบอุบัติเหตุที่เกาะสมุยเนี่ยภาพนี้เลย
แขก็ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาอะไร
แต่จะเชื่อหรือไม่ก็อยู่ที่วิจารณญาณค่ะ
สมุยนี่ดีมีที่ถ่ายรูปเยอะพี่แขว่าอย่างนี้

จริงเรื่องการฟ้องร้องเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ด้วยว่าเฮ้ย
ทนายก็ได้อธิบายให้เราเข้าใจและเราก็ได้เข้าใจกระบวนการกฎหมายมากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เลยเข้าใจด้วยหลักฐานนะตอนนี้นะฮะที่ดูดูกันก็อย่างที่บอกพูดยังไม่ได้
เออเอาไว้ไปดูกันหน้างานดีกว่าว่าเฮ้ยแล้วสุดแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงคะ
เรื่องนี้แล้วแต่วิจารณญาณเลยนะคะ
เพราะแขกมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้น
สมมุติถ้าแขมีคู่กรณีแขถ่ายรูปที่ภูเขาทะเลหรือว่าที่ไหนต่างๆ
แขก็ไม่มีสิทธิ์ถ่ายรูปตรงนั้นนะครับหรือว่าอะไรยังไงก็แล้วแต่
ต้องไปขึ้นวันไหนไปรับทราบข้อเก่าหาวันไหน
ปีหน้าฮะน่าจะกุมภาถ้ายังไงเดี๋ยวถ้ามีโอกาสยังไง
แขคงออกมาออกมาบอกพี่นักข่าวอีกที ฟังดีมีเหตุผลแต่เหนือสิ่งอื่นใดดิฉันโฟกัสอย่างเดียวเลยค่ะมงกุฎที่พี่แขใส่ มัวหวาดนั่นเองเป็นมงกุฎ Miss Universe นะจ๊ะเดี๋ยวปีนี้เนี่ยรอลุ้นละกันว่าใครจะได้ ใหญ่มาก